คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราไปอัปเดตอาการป่วยของคุณหญิงแมงมุมนะคะ
หม่อมราชวงศ์ศรีคำรุงยุคลกันบ้างค่ะ
คนนี้บอกเลยว่าเป็นห่วงจริงค่ะคุณหญิงค่ะ
ป่วยด้วยหลายโรครุมเล้าเหลือเกินนะคะ

ล่าสุดค่ะบันเทิงไทยรัฐนะคะได้รับการเปิดเผยจากคุณชายอดำ
ซึ่งเป็นน้องชายค่ะบอกว่าคุณหญิงแมงมุมเนี่ย
ได้ไปพักรักษาตัวที่เกาะสมุย
ใช้เวลาหลายเดือนกับการเลิกใช้ยารักษาโรคค่ะ

ทำให้สุขภาพร่างกายมันซุดลงไปอีกค่ะคุณ

แล้วก็สุขภาพกายก็ดีขึ้นตามลำดับค่ะ
ออกกำลังกายอยู่บ้านที่ริมทะเลเป็นหลักนะคะ

คุณพ่ออย่างท่านมุ้ยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล
ก็บินไปอยู่เป็นเพื่อนให้กำลังใจคุณหญิงแมงมุมอีกแรงด้วยนะคะ
เป็นช่วงพักรักษาตัวแล้วก็ได้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว
ในที่สุดก็แอบจะผมคิดว่าหลายคนคงได้เห็นโพสต์เฟซบุ๊ค

ตอนนี้ก็เริ่มในเรื่องของกระบวนการการฟื้นฟูนะฮะ
แล้วก็พักผ่อนแล้วก็เล่นโยคะอยู่ทะเล

นี้ท่านพ่อท่านแม่ก็ไปอยู่ที่สมุย

ถามว่าดีขึ้นไหมดีขึ้นครับ

สมัยก่อนมันมีการดีขึ้นเพราะใช้ยา
แต่ปัจจุบันเนี่ยพี่สาวผมคือดีขึ้น
เพราะพยายามจะหยุดการใช้ยาทั้งหมด
ก็ต้องใช้เวลาและต้องใช้ความอดทนมากนะฮะส่วนหนึ่งเลย
ขอให้คุณหญิงแมงมุมนะคะหายป่วยไวนะคะ

แล้วก็อยู่กับธรรมชาติให้ธรรมชาติบำบัดนะคะ